นี่ก็เป็นปริศนาเหมือนกันครับผู้ชายคนหนึ่งหายออกจากบ้าน
ช่วงเย็นวันที่สิบสามพฤษภาคมท่านนี้ฮะอืม
วันนี้ปรากฏว่ารูปของเขาต้องใส่ในกรอบสีทองแล้วเพราะว่าเขาตายแล้วครับ
คือหลงเข้าไปในป่าแล้วออกมาได้
เจ้าตัวก็มาเล่าให้ชาวบ้านฟังให้คนที่บ้านฟังว่าหลงไปอยู่ในเมืองทิพย์ เมือง
เป็นเมืองทิพย์เป็นเมืองที่เหมือนกับว่าคล้ายเมืองลับแล
ไปอยู่อีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งแล้วพอออกมาได้เนี่ย
มีชีวิตอยู่ได้อีกประมาณสิบกว่าวัน แล้วสุดท้ายก็สิ้นใจตาย
ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยฮะ มันเว้าได้อยู่แต่ว่ามันคิดบ่ออก
นี่ครับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะฮะ
สมควรอายุห้าสิบแปดปีครับพยายามเล่าอธิบายให้ชาวบ้านฟัง
หลังจากที่เขาเนี่ยหลงหายไปสองวันแล้วก็กลับมาที่บ้านได้ด้วยตัวเอง
เขาหลงหายออกไปจากบ้านช่วงเย็น สิบสาม พฤษภาคมครับ
ตอนนั้นออกไปส่องไฟจับปลาตามคลองส่งน้ำทุ่งกุลาร้องไห้
แล้วก็หายตัวไป สิบห้า พฤษภาคมออกมาได้กลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
ในพื้นที่บ้านดอนพิมานอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาก็มาเล่าให้ฟังเลยว่าเขาไปเจออะไรบ้างเหมือนกับชีวิตไปผจญภัยมาสองสามวันน่ะ
แล้วพอกลับออกมาเสร็จปั๊บอยู่บ้านได้อีกประมาณ สิบเอ็ด วัน ยี่สิบหก พฤษภาคม
สิ้นใจตายอยู่บนแคร่หน้าบ้านครับไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายสมควร
แม่ผู้ตายชื่อว่ายายน้อยอายุเก้าสิบแล้วครับยายน้อย
ยายน้อยเล่าให้ฟังว่าเย็นวันที่ สิบสาม พฤษภาเนี่ยลูกออกไปส่องไฟจับปลา
แถวนู่นน่ะโพนผักเฟือย ห่างจากบ้านประมาณ สาม กิโลเมตร
เช้าก็ยังไม่กลับแจ้งผู้ใหญ่บ้านช่วยหน่อยเถอะ
ตามหาลูกฉันหน่อยไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
ปกติเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่เคยหายไปหลายวันแบบนี้นะ
แล้วชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหาครับ สิบสี่ พฤษภาคมหาหลายจุดเลยฮะ
โพนผักเฟือยโพนขี้นกแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ทางบกก็หาในคลองทางน้ำก็หาแต่ก็ไม่เจอ
ไปพึ่งหมอดูเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปพึ่งหมอดูกัน ยายน้อยก็ไปถามว่าลูกฉันเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าอ๋อลูกยายยังอยู่ยังไม่ตายแต่ถูกสิ่งลี้ลับกักตัวเอาไว้
ยายต้องไปจุดทูปบอกกล่าวนะจุดที่เขาไป โพนผักเฟือยนั่นน่ะไปจุดทูปบอกตรงนั้น
จนกระทั่งตีห้าของวันที่สิบห้าพฤษภาคมลูกชายก็เดินลัดเลาะมาตามถนน
แล้วกลับมาที่บ้านได้ด้วยตัวเองครับ มิ้นและคุณผู้ชมลองดูนะครับ
ด้านขวาของจอเนี่ยพื้นที่มันเป็นทุ่งนากว้างทุ่งกุลาร้องไห้ที่เราเคยได้ยินตำนาน
เคยได้ฟังเพลงเป็นทุ่งกว้าง จริงแล้วมองไปเนี่ยถ้ามีคนอยู่มันก็น่าจะพอเห็นนะ
อยู่ตรงไหน ยกเว้นว่าจะไปล้มแล้วก็คันนาคันดินบังหรือว่าจมอยู่ในกองดิน
แต่นี่ไม่ใช่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอชาวบ้านหาแล้วครับ
นี่ฮะอาจจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้เป็นสุมทุมพุ่มไม้แบบเหมือนป่ารกชัด
พอกลับถึงบ้าน ตอนนั้นเนี่ยแม่และญาติญาติทำพิธีเอิ้นขวัญสู่ขวัญให้ครับ
เขาสังเกตลูกชายกลับมาบ้านไม่ได้มีอาการอิดโรยเหนื่อยหน่ายเลยนะครับ
ทั้งๆที่หายไปสองวันข้าวปลาไม่ได้กิน ตรงกันข้าม หน้าตานี่ผ่องใส ผิวพรรณนี่เปล่งปลั่งเลย
ลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าแม่หนูหายตัวไปไปส่องไฟจับปลา
วันนั้นได้ปลามาเยอะผิดปกติ ก็เดินเข้าไปถึงโพนผักเฟือย แล้วมันมีกระท่อมตั้งอยู่กลางนา
มีอาการคล้ายกับหน้ามืดแล้วก็เข้าสู่ภาวะเหมือนตกอยู่ในพวัง
อันนี้เจ้าตัวเล่าให้ฟังตอนนั้นนะครับ
จู่เห็นมีชาวบ้าน หกถึงเจ็ด คนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงมาเชิญให้ขึ้นไปบนบ้าน
แล้วสังเกตเห็นว่าโอ้โหมีกระบุงเต็มไปหมดเลยด้านในมีเงินทองใส่กองเต็มกระบุง
จากนั้นเขาก็เอาข้าวปลาอาหารมาให้กิน สักพักหนึ่งครับ เจ้าตัวบอกว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
ผิวเข้มๆผิวคล้ำๆดำๆหน่อย บอกว่าเป็นหัวหน้าดูแลพื้นที่อยู่บริเวณนี้
ก่อนจะให้ลูกเนี่ยอยู่ด้วยสี่วันแม่จ๋าหนูอยู่กับเขามาสี่วัน แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะยกสมบัติให้
แต่หนูบอกว่าไม่เอาไม่ต้องการอะไรผมไม่เอาผมอยากกลับบ้านผมคิดถึงแม่
อยากจะไปอยู่กับแม่กับน้องชาย ขออยู่สองวันก็พอมีการต่อรองครับ
ฝั่งนู้นเสนอให้อยู่สี่วันแต่เขาบอกไม่เอาครึ่งหนึ่งพอสองวันพอจะกลับบ้านแล้ว
ผู้ชายคนนั้นที่เป็นหัวหน้าดูแลพื้นที่เขาก็ตกลงครับ ในระหว่างนั้นลูกชายบอกว่า เห็นนะ
ได้ยินนะชาวบ้านออกมาตามหาแล้วตะโกนเรียกแล้วทำท่ากวักมืออะไรแบบนี้ เขาเห็นเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าเขาทำอะไรไม่ได้ครับเหมือนกับชาวบ้านก็ไม่เห็นเขา
คือเขาเองก็ส่งสัญญาณโบกไม้โบกมือพยายามส่งสัญญาณว่าอยู่นี่อยู่นี่
ได้ยินหมดเลยเห็นหมดเลยที่มีคนเดินตามหาตามคันนาตามพื้นดิน ริมคลองเนี่ย
แต่ไม่มีใครเห็นเขาอันนี้ก็แปลกใจ จนกระทั่งช่วงตีสี่ครับ
ตื่นจากพวัง แล้วก็ลุกขึ้นเดิน ออกจากกระท่อมกลางนาตรงจุดนั้น
และกลับมาบ้านได้ในที่สุด อันนี้ลูกชายเล่าให้ฟังตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
แล้วตอนนี้ที่ลูกตายจากไป แม่เขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องลี้ลับ
อาจจะมาเอาวิญญาณลูกแม่ไป ฟังเพิ่มเติมครับ
ปาก ว่า เอาไป
นอนหงายขึ้นแต่ยังจังนอนหงายนอนกินข้าว
เอาเข้าปาก เอิกเอิกสามบาท โอ้ยลูกกูตายแล้วลามาเอาอ้ายเนี่ย
ส่วนตัวแม่เองเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งลี้ลับไหม
เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณที่ว่า จ้าจ้าจ้าจ้าจ้าจ้า
แม่ก็บอกว่าใช่ใช่แม่คิดว่าแบบนั้นครับ

ส่วนน้องชายของผู้ตายครับนายสำรวนบอกว่า
เมื่อวานนี้แม่และตัวเขาเองเตรียมอาหารเอาไว้
ก่อนจะไปเรียกให้พี่ชายเนี่ยตื่นมากินข้าว
พี่ชายบอกว่าเออกินก่อนเลยยังไม่หิวปวดท้อง
พอกินเสร็จกำลังจะออกไปทำงาน

บอกเองไปดูพี่หน่อยสิ
เขามีอาการหายใจแบบยาว
เหมือนลากลมหายใจสามครั้ง
แบบเฮือกเหมือนสูดลมหายใจลึก

ตอนนี้เรียกไม่ตื่นเลยไม่ขยับเลยครับ เมื่อก่อนพี่ชายทำงาน
อยู่ที่ชนบุรีไม่มีโรคประจำตัวใดและกลับมาอยู่บ้าน
ได้หกเดือนเองเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ครึ่งปี ไม่เคยไปใน
หาปลานั่นน่ะนั่นคือครั้งแรกนะที่เขาไป
แล้วเขาก็หายไปสองวันแล้วก็กลับมาเล่าให้ฟัง
เหมือนไปหลุดอยู่ไปอยู่ในเมืองทิพย์แล้วก็มาด่วนจากไปครับ
ครับ บ่บ่เห็นอย่างเลยครับ ไม่เจอร่องรอยเลยตอนนั้น ทีนี้ส่วนตัวถ้าถามถึงเรื่องความเชื่อเนี่ยเราเองคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นไหมเป็นสิ่งที่ ลี้ลับ ก็ เป็นเป็นไปได้ครับเพราะว่าจุดจุดนั้นมันมีคนตายอยู่หั่นครับ คนเขาตายน้ำอยู่หั่นครับ จุดจุดที่วันเขาเอาเล่าไว้
เราก็ว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งนั่งเฝ้าเราอยู่

ในขณะที่เพื่อนบ้านครับคุณป้าดวงฮะบอกว่า
เชื่อว่าสาเหตุที่นายสมควรเขาตายเนี่ยเพราะว่าสิ่งลี้ลับ
เอาวิญญาณไปชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้นบริเวณนั้นเคยมีค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งตกน้ำตาย สวมชุดขาวเฝ้าอยู่แถวกระท่อม
เป็นคำร่ำลือของชาวบ้าน แล้วก็มันตรงกันเลยกับที่ผู้
ตายเล่าให้ฟังว่าไปเจอผู้หญิงชุดขาวในอีกมิติหนึ่ง
อีกโลกหนึ่งอีกดินแดนหนึ่ง มันตรงกันพอดิบพอดี
มันบังเอิญไปหรือเปล่าล่ะ เพื่อนบ้านเลยว่าแบบนี้ครับ อืม
ยายแล้วก็ถามว่าแล้วมึงจะได้กินข้าวยังไงเขาก็บอกว่าไม่รู้
ก็กินอะไรก็เอาของให้กินมาเยอะแยะเลยเขาบอกว่ามัน
เป็นหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็มีหัวหน้าอีกคนนึง ตัวใหญ่ ตัว
ดำแต่ตาแดงเขาบอกเดินไปเดินมาเป็นหัวหน้ามีเด็ก
เด็กด้วยนะแกก็บอกว่า ตื่นเช้ามาแกก็บอกว่าได้ยิน
เสียงคล้องเสียงกองอะไรนี่แหละ แล้วก็เริ่มเบอร์เบอร์เบอร์เบอร์
ออกแกก็เดินออกมาแล้วก็เห็นผู้ชายคนนั้นแหละผู้ชาย
คนที่ไปเจอนั่นแหละ ออกมาก็บอกเออ เขาก็เรียกชื่อหำ
หำน้อยเหรอเออพ่อใหญ่จิตบอกเขาเลยเห็นเขาก็เลยเอา
ตัวแล้วคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ลี้ลับ ค่ะใช่ใช่คิด
อย่างนั้นแหละคนหมู่บ้านเขาก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
เพราะว่ากินของเขาลงไป กินของเขาลงไปแต่แต่ตอนนั้น
เขายังไม่ถึงเวลาเขายายว่า นี่คงจะถึงเวลาเขาแหละ
ก็เป็นข้อมูลที่เพื่อนบ้านแล้วก็ญาติของผู้ตายเล่าให้
ไปที่จุดที่ผู้ตายเขาไปหาปลาห่างจากบ้านสามกิโลต้องนั่งรถไปแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมมิ้นเดินไม่ไหวหรอกมันไกล เนี่ยครับนั่งรถไปพอไปถึงปั๊บ อืม
ก็คือเป็นทุ่งกุลาร้องไห้แหละครับชาวบ้านก็จะเรียกว่าโพนผักเฟือยโพนขี้นก
มันก็อาจจะดูเหมือนแล้งๆหน่อยเป็นพื้นที่นากว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา
พอไปถึงก็ไปเจอกระท่อมหลังหนึ่งที่ผู้ตายเขาเล่าว่าเขาอาศัยอยู่ในกระท่อมนั้นแหละสองวัน
ตกอยู่ในพวังแล้วเหมือนกับไปเจอกับอีกมิติหนึ่งอีกเมืองหนึ่ง มีคนมาเรียกหาตามหา
ทำท่ากวักมือส่งสัญญาณชูไม้ชูมือแต่ไม่มีใครมองเห็นเขาเลยคือกระท่อมหลังนี้ครับ
ที่น้องจ๋าไปยืนดูเนี่ยนะฮะตรงจุดนี้ ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าไม่มีใครกล้าเสี่ยงตาย
เข้าไปสำรวจดูเลยนะพื้นที่ตรงนี้เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นพื้นที่อาถรรพ์
กลัวจะเจอเรื่องแปลกเหมือนกับที่ผู้ตายเขาไปเจอมาก่อนหน้านั้น
ขยับไปอีกนิดหนึ่งครับ เป็นศาลตาศาลยาย ก็พบตั้งแต่ทางเข้าไปที่ทุ่งกุลาร้องไห้นั่นแหละ
เป็นสารที่ชาวบ้านเขานับถือบูชากันมาตั้งแต่อดีตและสารแห่งนี้ครับ
เนื่องจากเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากอะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านและครอบครัว
คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า รอดตายออกมาได้หายไปสองวัน
สุดท้ายมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ สิบเอ็ด วันแล้วก็ตาย แต่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ไปชันสูตรให้ละเอียดล่ะ
ครอบครัวเขาไม่ติดใจสาเหตุการตายก็เลยไม่ได้มีการส่งชนะสูตรเพิ่มเติม
ถ้า หากว่าตรวจสอบอย่างละเอียดก็อาจจะเจอสาเหตุเพิ่มเติมก็ได้แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ